เหตุการณ์ลูกชายของหมอสุนินทันตแพทย์คนดังในโลกโซเชียลกับแฟนสาว
ที่มีการปะทะคารมกับแท็กซี่ท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ต
เนื่องจากแท็กซี่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ย
คือเขาไปขึ้นแล้วปรากฏว่าเรียกราคาโหดเขาว่าอย่างนั้น
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปหรือเปล่า
ทีนี้เขาก็เลยมีการออกมาเหมือนกับเรียกร้องร้องเรียนว่า
ทำไมราคามันถึงแพงแบบนี้ถึงหกร้อยบาทนะคะ

มารยาท ฮะแล้วมึง

ถ่ายไปละถ่ายไปละ ถ่ายไปละถ่ายไปละถ่ายไปหมดละ ถ่ายเลยนี่นี่
นี่กูแท็กซี่ ภูเก็ตครับ ไอ้หาว่ากูโกง อ่ากูแท็กซี่ภูเก็ตอย่าลง

มึงจะไปก็ไป ถ้าไม่ไปก็มึงก็ไปหา แต่มึงพูดว่ากูโกง ในแก๊ปเท่าไหร่ในแก๊ป หกร้อยในแก๊ปเท่าไหร่นะ มึงก็ไปกับแก๊ป
กูหกร้อยมึงไม่พอใจก็มึงไปหาคันอื่นไป อืม ดูเดือดเลย

เรื่องนี้เนี่ยนายเควินพลลูกชายดรสุนินพลทันตแพทย์มหาเศรษฐีคนดังในโลกโซเชียล

ว่าช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากกินข้าวกับเพื่อนกับแฟนสาว
ที่ร้านอาหารย่านกำลาอำเภอกระทู้ที่ภูเก็ต

เพื่อกลับไปที่พักย่านป่าตอง
แต่ว่าถูกปฏิเสธเพราะว่ากลัวมีปัญหากับแท็กซี่เจ้าถิ่นไง

เขาก็เลยออกมาเรียกแท็กซี่ที่หน้าร้าน
แต่ถูกเรียกค่าโดยสารถึงเจ็ดร้อยบาท
แล้วมาลดทีหลังบอกว่าเหลือหกร้อย

ทีนี้เขาก็เลยพูดไปเลยประโยคนี้ว่า

ซี่เจ้าถิ่นคนนี้อารมณ์ขึ้นอย่างที่เห็น
แล้วก็เขาบอกมีการชูนิ้วบางอย่างให้ด้วย

ตำรวจเดินทางมาถึงก็พยายามไก่เกลี่ยให้แยกย้ายกันไป
แต่คือตัวเขาไม่ยอมเพราะว่าไม่ได้รับการแก้ไข
ตำรวจก็เลยบอกว่าอะงั้นก็ไปโรงพักกันทั้งสองฝ่าย
แต่สุดท้ายตำรวจก็พาเขาไปแค่ฝ่ายเดียว
ก็เลยมอบคลิปนี้ให้ตำรวจเป็นหลักฐาน
ตำรวจก็ให้ดูรูปและชื่อเพื่อยืนยันตัวคู่กรณีแล้วนะคะ
หลังเหตุการณ์นี้นายเควินเขาก็เลย
โพสต์คลิปผ่านเฟซบุ๊คอีกครั้งบอกว่า

รู้สึกว่าสิ่งที่เจอมันไม่ยุติธรรม

ที่สำคัญคือถูกคมขู่ด้วย
เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาจะเอาเรื่องเขาไม่ยอมความเด็ดขาดนะคะ
ล่าสุดช่วงสิบโมงครึ่งวันที่สามสิบมกราคมค่ะ
วันนี้นะคะนายจตุรงค์แก้วกสิหัวหน้าขนส่งจังหวัดภูเก็ต

ที่อยู่ในระบบของจังหวัดและของขนส่งเนี่ย

ประกาศใช้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของปีที่ผ่านมา
เพื่อป้องกันการเอารัฐเอาเปรียบผู้โดยสาร

มันเป็นเส้นทางหาดกรรมลาหาดป่าตอง

สีแดงเนี่ยนะคะอยู่ที่สี่ร้อยบาท

ยังสามารถต่อรองกับคนขับได้นะคะ
ฟังเสียงของหัวหน้าขนส่งภูเก็ตหน่อยค่ะ ให้นักท่องเที่ยวที่มีความประสงค์จะใช้บริการรถโดยสารสาธารณะนะครับรถรับจ้าง
ในหัวหน้าภูเก็ตก็มีแอปพลิเคชัน
พลิเคชัน Hello Phuket Service ให้บริการอยู่ขอให้ท่านเรียกใช้
ซึ่งท่านจะได้ราคาค่าโดยสารที่มีความเหมาะสม

อันนั้นก็เป็นเรื่องของมาตรฐานระดับราคา

ที่คนขับรถเรียกค่าโดยสารสูงเกินกว่าราคาที่ทางจังหวัดประกาศ

ก็จะเรียกตัวคนขับมาสอบสวนข้อเท็จจริง

เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะ

เพราะว่าทางผู้โดยสารก็แจ้งความเอาไว้แล้วอะค่ะ